ตามนะครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่วันที่เก้าแล้วยังมีนะครับที่ต้องค้นหาอีกแปดนาย
หลังจากพบเพิ่มอีกสองนายนะครับใกล้เกาะสากจังหวัดชุมพร
กองทัพเรือรายงานความคืบหน้าการค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยผู้สูญหาย
นะครับณวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ
นาที ยอดกำลังพลทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยห้านายรอดชีวิต
เจ็ดสิบหก นายเสียชีวิตรวม ยี่สิบเอ็ด นายในจำนวนนี้
สามารถระบุชื่อได้แล้วยี่สิบนาย เมื่อวานนี้สามารถยืนยัน
ตัวบุคคลเพิ่มได้สองนายอยู่ในจำนวนยี่สิบนายนะครับ
คือจาโทสหรัฐอีสา ที่เก็บกู้ร่างได้เมื่อวันที่
หกธันวาคมและจาตรี สิริทิติงามทองเก็บกู้ร่างได้เมื่อ
ช่วงเช้านะครับ เมื่อวานนี้ที่จังหวัดชุมพรนะครับอีก
หนึ่งนายอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์ตัวบุคคลแต่มี
หลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลของกองทัพเรือเบื้องต้น
จึงคงเหลือกำลังพลศูนย์หายแปดนายด้วยกัน ขณะเดียวกัน
เมื่อวานนี้พบศพเพิ่มอีกสองศพศพแรกสวมชุดหมีสี
กรมท่าของทหารเรือ ไม่ได้สวมเสื้อชูชีพครับ ส่วน
อีกศพสวมเสื้อยืดสีกรมท่านุ่งกางเกงวอร์มขายาว ไม่ได้
เสื้อชูชีพเช่นเดียวกัน จุดที่พบศพทั้งสองศพอยู่
ระหว่างเกาะสากกับเกาะเสม็ดห่างจากพระตำหนักเสด็จ
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ตั้งอยู่ริมหาดทรายรี
ตำบลปากน้ำชุมพรจังหวัดชุมพรประมาณเจ็ดกิโลเมตร
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เก็บกู้นำเข้าฝั่งแล้วส่งมอบศพให้
ทหารเรือส่งตรวจอัตลักษณ์ที่อำเภอบางสะพานจังหวัด
ประจวบคีรีขันธ์ คุณผู้ชมครับสำหรับทะเลชุมพรใน
ช่วงสี่วันที่ผ่านมาพบร่างผู้เสียชีวิตถึงแปดศพ
ด้วยกัน นะครับแบ่งเป็นพื้นที่อำเภอปะทิวหกศพและ
พื้นที่ตำบลปากน้ำชุมพรสองศพครับ ส่วนที่มูลนิ
ที่สว่างราชสัทธาธรรมมีการนำร่างผู้เสียชีวิตสอง
นายที่พบบริเวณเกาะสากจังหวัดชุมพรมาพิสูจน์
อัตลักษณ์ เบื้องต้นทราบชื่อแล้วหนึ่งนายคือจาตรี
สิริทิติงามทอง อีกหนึ่งนายอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์
ตัวบุคคล นอกจากนี้กองทัพเรือได้พาญาติของกำลังพล
ทั้งแปดนายที่ได้ตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์เสร็จสิ้นแล้ว มา
ลงนามในเอกสารเตรียมรับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
เพื่อให้ญาติตรวจสอบวัตถุพยานที่ติดมากับกำลังพล
ทั้งแปดนาย โดยมีหนึ่งนายคุณผู้ชมครับ พกชายผ้าถุง
ของแม่ ติดตัวเอาไว้ด้วยนี่ครับนี่ฮะ คือจ่าตรี อืม
สถาพรสมเหนือเบื้องต้นตำรวจสภ.บางสะพานได้มอบชาย
ผ้าถุงนี้ คืนให้กับพี่ชายไปแล้วครับ แล้วก็คุณผู้
ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือพูดถึงเรื่องของการสำรวจหรือว่า ครับ
พิสูจน์อัต ลักษณ์บุคคลยืนยันตัวบุคคลหนึ่งในนั้นที่อืม ฮะ
ยืนยันตัวบุคคลได้ก็คือจ่าโทสหรัฐอีสาหรือว่าจ่าบูม
นั่นเองนะคะทางครอบครัวน่ะคุณพ่อก็ได้บอกกับนัก
ข่าวของเราด้วยนะ จริงๆความตั้งใจของพ่อครอบครัวนี้อ๋อ
เขาเป็นครอบครัวข้าราชการกันหมดเลย
ลูกเป็นทหารเรือใช่ไหมคุณพ่อเป็นตำรวจเนี่ยค่ะ

ยังตั้งใจอยู่เลยว่าเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปครอบครัว
แบบพร้อมหน้าพร้อมตากัน สุดท้ายมันไม่เกิดขึ้นแล้วนะคะ อ๋อ
ก็คือร้อยตำรวจเอกสมบูรณ์อีสาเนี่ยนะคะบอกว่าตั้งแต่ครอบครัวเนี่ย
ได้เห็นร่างพ่อจำได้เลยว่าหนึ่งในนั้นน่ะคือลูกชายพ่อแน่
คุณพ่อค่ะคุณพ่อจำได้จากตรงไหนคะ
คุณพ่อบอกว่าพ่อจำเหล็กดัดฟันของลูกได้
แล้วก็จำชื่อที่กางเกงค่ะ
ซึ่งคุณพ่อบอกเลยนะว่าขอบคุณกองทัพเรือที่ช่วยกันหา

ถ้าถามพ่อวันนี้นะว่าพ่อรู้สึกยังไง
พ่อก็ยังบอกว่าพ่อภูมิใจนะที่ลูกเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่จนวินาทีสุดท้าย
ครอบครัวเราเนี่ยเป็นครอบครัวข้าราชการกันทั้งหมดเลย
แล้วพูดถึงสาเหตุที่ทำให้เรืออับปางเนี่ย
คุณพ่อบอกว่าสำหรับพ่อพ่อเข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ไม่มีใครอยากให้เกิดความสูญเสียแบบนี้ขึ้นค่ะ
ภายนอกนี่น่าจะใช่ของน้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อะไรที่ทำให้พ่อจำได้คะ ความเชื่อ
ลูกดัดฟันหนึ่งและที่สองก็เป็น กางเกงที่มันมีชื่อลูกอยู่ครับ กางเกง
ก็ดีใจที่ได้เจอครับแต่ว่าก็ยังดีได้เจอ
ขอบคุณ ขอบคุณกองทัพอีกรอบหนึ่งเนาะ ค่ะ ครับก็ ครับ สาเหตุอะไรนี้เดี๋ยวเราค่อยไป
ครับครับว่าว่ากันไปครับมันไม่แก้

แต่คำถามคาใจก็ยังมี ค่ะ เดี๋ยวเนาะพอเนาะเดี๋ยวพระพระ ไม่ค่ะไม่ติด ไม่ติดใจอะไร

ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
คุณพ่อบอกด้วยนะว่าจริงครอบครัวเรา

ตั้งใจเอาไว้หลังจากที่ลูกชาย
เสร็จภารกิจจากเรือหลวงสุโขทัยแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาใส่ชุดข้าราชการนะ
แล้วก็ถ่ายรูปกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
อันนี้ภาพที่เคยถ่ายเป็นภาพครอบครัว
ลูกใส่เครื่องแบบก็จริงแต่พ่อกับแม่ไม่ได้ใส่ไง

ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะใส่ชุดข้าราชการพร้อมกัน

แต่ว่าความฝันนั้นเนี่ยมันเป็นจริงไม่ได้
เพราะว่าตอนนี้ลูกชายไม่อยู่แล้วนะคะ โอ้โห
ถ้าได้ถ่ายด้วยกันจะเป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะ
ตำรวจทหารแล้วก็คุณครูนะครับ คุณผู้ชมฮะพอ
แต่ละครอบครัวของ พลทหารที่เสียชีวิตไปจากเหตุการณ์ครั้งนี้

ขอได้ไหม ขอให้นำร่างของ คนเรือแต่ละคนเนี่ย

กองทัพเรือครับจัดเครื่องบินลำเลียงร่างของ

กลับบ้านเกิดอย่างสมเกียจเลยครับ
ที่สนามบินอุตภัวกองการบินทหารเรือกองเรือยุทธการ
อำเภอสัตหีบชนบุรีจัดเครื่องบินลำเรียง
และรถยนต์เคลื่อนร่างของกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยสามนาย
ที่เสียชีวิตจากเหตุเรืออับปางในกลับภูมิลำเนา
เพื่อให้ญาติญาติได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาครับ
โดยที่ท่าอากาศยานจังหวัดร้อยเอ็ด
กองทหารเกียรติยศจากมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ
รับศพจ่าตรีสารวุฒนาดีหรือว่าจ่าปู
ก่อนจะนำขึ้น รถเพื่อกลับภูมิลำเนา
ที่อำเภอปฐุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเดินทางกลับบ้านอย่างสมเกียจ
แล้วพอถึงวัดศรีประดูครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ฮะจังหวะที่รถเคลื่อนเข้ามา
ญาติรออยู่ครับ แต่ก็รอด้วยความเศร้าโศกเสียใจ
โดยพ่อของจ่าปูก็คือคุณพ่อสมยศ
เล่าทั้งน้ำตาเลยนะว่าในวันเกิดเหตุ
ลูกชายพ่อโทรมาหาแม่บอกว่า
ตอนนี้กำลังนั่งเรือออกไปปฏิบัติหน้าที่
แต่เรือเกิดประสบอุบัติเหตุครับ
แต่จ่าปูยังบอกคุณพ่อสมยศนะบอกพ่อไม่ต้องห่วงนะ
แล้วสัญญาณมือถือขาดหายไปเลยครับ
หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีก
คุณพ่อมาทราบข่าวอีกครั้งก็คือไปเจอลูกชาย
อยู่ในรายชื่อหนึ่งในผู้เสียชีวิต
คุณพ่อไม่คิดว่าลูกชายจะมาด่วนจากไปแบบนี้
แต่ก็ยังภูมิใจในตัวลูกชาย
อย่างน้อยลูกชายได้ตายในหน้าที่ครับ
ที่วัดโปร่งตะคลองครับอำเภอไซงามจังหวัดกำแพงเพชรทางกองทัพเรือ ได้เคลื่อนย้ายศพของพลทหารสิทธิพงษ์หงทองกลับภูมิลำเนาไปตั้งบำเพ็ญกุศลและพิธีเป็นไปอย่างสมเกียรติครับ มีการตั้งแถว รอรับ
คมพัฒนาจังหวัดระยองครับ ที่วัดประกรณ์ธรรมารามเนี่ยเป็นสถานที่ตั้งศพ
สมเกียจครับ นี่คุณแม่ครับ คุณแม่ของพลฐานจีราวัตร
ชื่อคุณแม่ผ่องศรีบอกว่า แม่ยังจำประโยคสุดท้ายของลูกชายได้ดีเลยนะ
ก่อนที่ลูกจะขึ้นเรือ พลทหารจิรวัตรบอกกับคุณแม่ว่า
แม่ฝากดูแลแนนด้วยนะ หนูจะลงเรือสุโขทัยไปชุมพรสามวัน
คงจะไม่ได้คุยกับแม่และแนนหลายวันเลยเพราะในทะเลก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ครับ
ครับ ส่วนแฟนของผู้เสียชีวิตครับคุณพนิดา อุ่นอ่อนบอกว่า
ได้คุยกับพลฐานจีราวัตรล่าสุดคือ สิบเจ็ด ธันวาคม ตอนที่ออกเรือไปเนี่ย
แฟนเธอก็คือพลทหารจีราวัตรยังได้ถ่ายรูปเรือมาให้อยู่เลยนะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยขึ้นเรือแล้วบนเรือไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
แล้วหลังจากนั้นไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย จนมาทราบข่าว ว่าแฟนหนุ่มเธอเสียชีวิตไปแล้วครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของ ผู้สูญเสียทุกท่านเลยครับ